จากเรื่องของควายแล้วเนี่ยนะคะมาดูเรื่องของม้าหน่อย
แต่อันนี้เป็นม้าเต้นแห่นาคคุณเชื่อไหม
อาชีพนี้ถือเป็นอาชีพแปลกนะอาชีพคือเป็นครูสอนม้าเต้นแห่นาค
ผมอยากจะรู้นะสอนยังไงสอนให้ม้ามันวิ่งให้เราขี่ได้เนี่ย เดี๋ยว
เดี๋ยวจะดูนะเดี๋ยวจะให้ดูนะจะมีวิธีการสอน
แล้วคือเขาไม่ได้สอนง่ายนะคุณผู้ชมใช้เวลาเป็นเดือนนะคะ
ต้องมีการแบบให้ซ้อมให้เต้นให้วิ่งให้เข้าจังหวะแล้วก็มาเต้นแห่หน้า
เออมันยากนะให้ม้ารู้จังหวะเพลง
เออเนี่ยม้าเต้นแห่นาคเนี่ยนะคะที่เห็นแต่งองค์ทรงเครื่องแบบนี้
นี่ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของประเพณีบวชนาคของชาวไทยเชื้อสายมอลุ่มน้ำแม่กลอง
ม้าแห่นาคเนี่ยเขาจะเปรียบเสมือนเป็นตัวแทนม้ากันทกะที่เจ้าชายสิทธะเนี่ย
ใช้เป็นภาษณะในการหนีออกผนวดที่ริมแม่น้ำอโนมานาธี
แล้วที่เห็นอยู่เนี่ยค่ะคุณผู้ชมสองตัวนี้มีเจ้าชินจังม้าเผือกเพศผู้ ตัวเนี่ยตัวเนี้ยอายุเจ็ดปี ครับ สวยจัง
ใช่นี่เจ้าชินจังนะส่วนอีกตัวนึงเนี่ยก็คือเจ้าเควิน
เจ้าเควินก็เป็นเพศผู้อายุสี่ปี
ตัวนี้ถือว่าเป็นม้าเต้นดาวเด่นของคอกม้าสนทยาบ้านคอกวัวเลยค่ะ
นี่อยู่ที่ราชบุรีนะคะก็ต้องมาฝึกซ้อมเต้นกันเนี่ย

พร้อมให้นาคได้ขี่ในขบวนแห่นาคเพื่อเข้าพิธีอุปสมบทนั่นเอง
ทีนี้เราไปคุยกับครูฝึกหน่อย
หลายคนอยากรู้ว่าเขาฝึกยังไง
ก็เลยไปเจอครูฝึกหนุ่มชื่อว่านายธรรมรัฐสื่อออกอายุสิบเก้าปีค่ะ
บอกว่าครอบครัวเนี่ยสืบทอดอาชีพครูสอนม้าเต้นแห่นาคมา หกสิบ กว่าปีแล้วนะ
มันก็นานพอสมแล้วรุ่นของนายธรรมรัฐเนี่ยนะคะ เป็น รุ่นที่สาม
ก็คลุกคลีกับม้ามาตั้งแต่จำความได้ตั้งแต่เกิดแล้วค่ะ
แล้วก็เริ่มฝึกม้ามาตั้งแต่ตัวเขาอายุสิบสามปี
จนตอนนี้อายุสิบเก้าปีฝึกมาหกปีแล้ว
กว่าที่ม้าแต่ละตัวจะมาเป็นม้าแห่นาคเนี่ย
ต้องผ่านขั้นตอนไม่ใช่อยู่ดีจะเอาม้าตัวไหนมาฝึกก็ได้นะ
ม้าตัวที่ผ่านขั้นตอนเนี่ยเขาจะต้องคัดเลือกมา
คือลักษณะมันจะต้องดีตามตำราด้วย
ไม่มีตำหนิไม่มีแบบตรงไหนที่มันต้องห้ามอะค่ะ
ลำตัวเขาจะต้องใหญ่หน้าลำคอจะต้องยาว
แล้วนิสัยเขาเนี่ยจะต้องเลือกมาแล้วนะจะต้องเป็นม้าที่ไม่ดุร้าย
อายุของม้าก็คือจะต้องสองปีขึ้นไปต้องเป็นม้าที่โตหน่อย
ทีนี้ค่ะตอนเช้าตอนเย็นเนี่ยจะต้องเอาม้าเนี่ยนะ
มาฝึกวิ่งตีวงก็วิ่งให้ม้าเขามีกำลังขาครับ
หลังจากนั้นก็ต้องฝึกย่ำเท้าคุณ
โดยใช้ยางรถยนต์เนี่ยยางรถ ยางรถจักรยานยนต์เนี่ยนะคะ

ใช่ใช่โยงรั้งขาหลังเนี่ยแล้วก็ใช้แส้ไม้อะค่ะ
เอาเคาะสะโพกเบาเป็นการควบคุมจังหวะ
ทำแบบอย่างนี้แบบเนี่ยเคาะไปตีไปตีไปเนี่ย

เอายางไม่ใช่ให้ลากเอายางมาคล้องไว้

เออนี่แบบนี้
ครับแล้วก็คือเวลา ง่ายนะ
ใช่เวลาที่ยางตรงนี้มันไม่ได้ง่ายไง

แล้วก็เอาเอาแทร่เคาะเคาะเคาะเคาะ

แล้วต้องเต้นตามจังหวะได้เอาก็เปิดเพลงไปด้วย
เดือนค่ะถึงจะสามารถไปรับงานได้

เขาจะต้องมีเครื่องทรงม้าแห่นาค
ก็จะมีเครื่องแต่งชุดหน้า

ปัจจุบันนี้นะที่อำเภอบ้านโป่งเนี่ยมีม้าแห่นาคประมาณสามสิบตัว
ค่าตัวขึ้นอยู่กับงาน
แล้วก็ขึ้นอยู่กับระยะทางด้วยเริ่มต้นที่ สี่พัน บาท
คุณผู้ชมสนใจเผื่อใครเอาจะมีงาน
เอาจะเอาม้าแห่นาคไปอยู่ในงานนี้นะคะ
พิมพ์ไปเลยค่ะไก่ม้าศึกราชบุรี
อย่าเพิ่งงงนะว่าแบบเอาตกลงไก่หรือม้า

ขึ้นอยู่หน้าจอแล้วแคปหน้าจอได้เลยนะ
บอกลักษณะร่างกายของม้าก็มงคลเหมือนกันนะ
แล้วก็ เครื่องประดับที่สวมใส่แล้วก็ ท่าทางของเขา ใช่ เออ
ผมนึกว่าเจ้าของต้องเต้นให้ดูสิไม่ต้องใช่ไหม
ไม่ต้องแค่ฝึกให้เขารู้จังหวะนะคะครับ